ติดตามคดีใหญ่ที่เราติดตามกันมาเป็นปีแล้ว
นะครับตั้งแต่วันเกิดเหตุ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หก
ที่น้องชมพู่หายตัวขึ้นภูหินเหล็กไฟไป
แล้วก็จนกระทั่งพบศพ สิบสี่ พฤษภาคม
นี่ผ่านมาปีกับอีกครึ่งเดือนแล้วนะครับ
ปรากฏว่าทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เมื่อวันก่อนแย้มออกมานิด
บอกว่าเดี๋ยวรู้ตัวคนร้ายแล้วล่ะเดี๋ยวจะรีบเปิดเผย
ดังนั้นก็ต้องติดตามความคืบหน้าในคดีนี้

ก็จากกรณีที่ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิต

ตำรวจพยายามจะให้จบภายในเดือนมิถุนายนนี้
แต่จะเป็นวันไหนจะมีการแถลงข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยตำรวจฝ่ายสืบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานพยานบุคคล
และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาอย่างน้อยหนึ่งราย
ในสามข้อหาก็คือ หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
ไปเสียจากบิดามันดาผู้ปกครองผู้ดูแล
โดยปราศจากเหตุอันสมควรนะครับ
แล้วก็สองหน่วงเหนียวหรือกักขังผู้อื่น

ให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย

ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
หรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการตาย
การเกิดหรือเหตุแห่งการตายนั่นเองนะครับ
และหลักฐานที่สำคัญที่พบในจุดเกิดเหตุนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นกางเกงรองเท้า
ที่จะใช้มัดตัวคนร้ายฆ่าน้องชมพู่แล้ว

อกจากนี้ก็มีเศษผมของน้องชมพู่สามสิบหกเส้นใช่ไหม
ถูกมีดตัดอันนี้สืบทราบเป็นของน้องชมพู่

เราก็ต้องไปถามครอบครัวน้องชมพู่
โดยเฉพาะนางสาวิตรีวงศรีชา

คือเรื่องนี้ทำให้มีความหวังมากขึ้น

ทราบข่าวว่าตำรวจจะเตรียมสรุปสำนวนคดี
เนื่องจากเป็นสิ่งที่ครอบครัวเฝ้ารอมานานตลอดหนึ่งปีนะครับ
จากนี้ก็หวังว่าตำรวจจะจับผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีให้ได้นะครับ ส่วนหลักฐานที่เป็นเส้นขนสามเส้นนั้นนะครับแม่น้องชมพู่บอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่นำไปประกอบกับ
หลักฐานอื่นที่จะนำมาสู่การจับตัวคนร้ายได้จริงและมั่นใจนะฮะว่ายังมีหลักฐานอื่นๆอีก
ที่จะจับคนร้ายตัวจริงมาได้
แล้วก็บอกว่าคงไม่มีการจับแพ้อย่างแน่นอน
และแม่เองก็มีคนที่สงสัยอยู่ในใจอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็รอลุ้นอยู่ในใจ
ว่ามันใช่ที่แม่คิดหรือเปล่านะครับ

ไม่อยากจะแสดงอะไรที่มันออกมามาก
ว่าเราตื่นเต้นอย่างแรงหรือว่าลุ้นมาก

จริงแล้วแม่มีในใจคนเดียวค่ะ
แต่ถ้าหลังจากนั้นมา
ก็แล้วแต่ตำรวจจะหาหลักฐานได้ว่า

เกิดไม่ใช่คนที่เราคิดไว้
น่าจะรับตรงนั้นได้ไหม

ขอให้มีสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเขาบริสุทธิ์
เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นอะไรต่าง

ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะล่าสุดได้ไปพูดคุยกับ
นายนบรินกงแก่เท้าหรือว่าพ่อแบม

ถือว่าเป็นพยานปากสำคัญในคดีอีกคนนึง
ที่ตำรวจก็ให้ความสำคัญด้วยเหมือนกัน
คุณจำได้ไหมในช่วงที่มีการ

แล้วก็ใช้เวลากับเครื่องจับเท็จ

แบมใช้เวลาสี่ชั่วโมง

เป็นคนที่บ้านอยู่ใกล้กับบ้านของลุงพลมากที่สุด
แล้วก็พ่อแบมเคยให้ข้อมูลบอกว่า
ได้เจอกับลุงพลในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกสาม
ช่วงเวลาประมาณเก้าโมงยี่สิบนาทีถึงเก้าโมงสี่สิบนาที
พบเห็นลุงพลกำลังกรีดยางอยู่ที่สวนยางข้างบ้าน

อันนี้เป็นข้อมูลตอนที่พ่อแบมให้กับตำรวจไว้
แล้วก็ยังคงยืนยันการให้ข้อมูลแบบนี้นะครับ
โดยพ่อแบมก็บอกว่าก็เป็นข่าวดีมากที่สุดนะ
ว่ามีความคืบหน้าทางคดีของน้องชมพู่
แล้วก็หวังว่าคนร้ายจะถูกจับซะทีนะ
เพราะคดีนี้ยาวนานมาเป็นปีแล้วครับ
หลายอย่างที่บ้านกกอกเปลี่ยนไปเยอะมาก
วิธีการดำเนินชีวิตแบบสงบมันหายไปหมดแล้ว

อยากให้เรื่องนี้เนี่ยจบลงสักทีนะครับ ก็ดีใจอยู่ครับ เพราะว่า ผมต้องอยู่แบบหวาดระแวงผมกลัวเหมือนกันครับ จะแยกแยะคนดีคนไม่ดีเราก็คอยระแวงอยู่กลัวเป็นคนดีแล้วเรา ไป คิดว่าเอ้ยเขาเป็นคนร้ายหรือต้อง คอยระแวงอย่างนั้นอย่างนี้ครับ ถ้าเรื่องมันจะจบ
แล้วก็จะจับคนร้ายได้ก็ ผมก็คิดว่า ดีใจครับ
จะได้ผ่านพ้นจุดนี้ไปสักทีครับ
นะครับข้อมูลหลายอย่างนะคุณ

เพราะพ่อแบมมักจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว
แล้วก็ข้อมูลเหล่านั้นไม่เคยเปิดเผย
ออกมาสู่สื่อมวลชนเลยนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่หน้าบ้านลุงพลเป็นยังไงคุณ

ตั้งแต่บ่ายของวันเสาร์แล้วเลยไม่มีใครอยู่ที่บ้าน
ใช่สำหรับคดีนี้ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจ
เพราะว่าตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนได้สัมภาษณ์พยานบุคคลไปแล้ว สามร้อยแปดสิบสี่ ราย
แล้วก็ได้สอบปากคำเข้าสำนวนการสอบสวน
จำนวนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปากหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะครับ
แล้วก็สำนวนหลักฐานมีเป็นลังเลยนะคุณนะ

ทีมข่าวของเราก็ไม่พลาดที่จะไปพูดคุยกับหมอปลานะคุณนะ
หมอปลาบอกแบบนี้บอกก็อยากรู้เหมือนกัน
ว่าใครจะถูกจับใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่เหมือนกัน

ถ้าว่าคนถูกออกหมายจับเป็นคนที่หมอปลา

หมอปลาบอกไม่กลืนน้ำลายตัวเองหรอก
หมอปลาถุยน้ำลายอันนั้นทิ้งไปแล้ว
้วนทิ้งไปแล้วเท่ากับไม่กลืนน้ำลายตัวเอง
คนอยู่เคียงข้างแล้วเคยอยู่ข้างกันเนี่ย

คดีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่เราต้องลุ้นกันนะครับ
ใช่ค่ะวันพรุ่งนี้เข้าสู่เดือนมิถุนาแล้วไง
ก็น่าจะได้คำตอบเร็วนี้ล่ะค่ะ

คุณผู้ชมก็ส่งมาอยากให้จับคนร้ายคดีน้องชมพู่ได้ค่ะ